เรื่องสามีภรรยาที่ถูกลอตเตอรี่
จริงเป็นงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว

เรายังนำเสนอข่าวนี้เขาก็ออกมายิ้มชื่นมื้นกันอยู่เลย
แต่ล่าสุดที่เป็นข่าวมาเนี่ยนะคะคือเตียงหักค่ะครอบครัวนี้
กลายเป็นว่าสามีไปจับได้
ว่าภรรยาไปคุยกับเด็กหนุ่มรุ่นลูกวีดีโอคอลคุยกัน
แล้วภรรยาก็เลยจ้างหย่ากับสามีเอาตังค์ไปสองแสนบาท
อันนี้เป็นการเปิดเผยมาจากฝั่งของตัวสามี
คือผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าช้ำเหลือเกิน
เงินทองแม้เป็นของนอกกาย
แต่มันทำให้ชีวิตของพวกเรามันล่มสลายนะชีวิตครอบครัวของเขา
ใช่ค่ะย้อนไปเมื่อสิบหกสิงหาคมที่เขาถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านเนี่ยนะ
ก็ไปขึ้นเงินเรียบร้อยเอาหักภาษีหกหมื่นก็ได้มาสิบเอ็ดล้านกว่า

แล้วนายพิทักษ์สามารถกูลอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ยค่ะเขาก็เปิดใจ
บอกว่าภรรยาคือนางสาวสมศรีเป็นแม่ค้ากล้วยทอดวัยสี่สิบห้าปีเนี่ย
มาบอกเลิกผมแล้วก็มาจ้างหย่าผมด้วยตังค์สองแสนบาท
ตอนแรกกว่าจะแบ่งเงินแบ่งทองกันได้นะตัวภรรยาเป็นคนซื้อเป็นคนถูกใช่ไหม
เขาก็แบ่งไปให้ญาติของเมียเรียบร้อยแล้ว
แล้วทีนี้ก็จะแบ่งให้สามีล้านหนึ่ง
กว่าจะได้ แต่กว่าจะได้เลยสามีบอกโอ้โหทะเลาะกันทุกครั้งเลย
เวลาพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยมันก็เลยมีปัญหากันมาสี่เดือนเรื่องเงินเงินทองเนี่ย
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนายพิทักษ์ที่บ้านพี่สาวของนายพิทักษ์
นั่นแหละนะคะที่อำเภอบ้านดุงนายพิทักษ์ก็กำลังดูแลการก่อสร้างบ้านหลังใหม่
เนื้อที่ตรงนั้นก็ประมาณหนึ่งงานใช้งบประมาณในการก่อสร้างบ้านหกแสนบาท
ทีนี้นายพิทักษ์บอกว่าบ้านหลังนี้ผมเนี่ยนะคือเอาเงินที่เมียให้มาสร้างบ้านเอาไว้ให้ลูก
แต่ตัวผมเนี่ยคงไม่อยู่ที่นี่หรอกเพราะว่าบ้านมันใกล้กันแล้วมันแบบตำตาตำใจกันเกินไป
ทีนี้เดี๋ยวพอสร้างบ้านเสร็จผมคงจะต้องมาวางแผนการใช้ชีวิตผมต่อ
นี่เขาออกมาเปิดเผยล่าสุดแล้วเขาจะไปอุดรไปทำงานขับรถส่งของที่อุดร
แล้วก็นานจะกลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องเดือนละครั้งเพราะอยู่ที่นี่กลัวจะเห็นภาพตำตาตำใจ
ลืมเรื่องราวที่เขาเคยเจอภรรยาคบหากับโอ้โหกิ๊กกิ๊กรุ่นลูกเลย
เป็นพ่อค้าเหมือนกันแล้วก็มีการวีดีโอคอลนอนใส่หูฟังคุยกัน
แล้วตอนสามีไปเห็นสามียังด่าทั้งภรรยาแล้วก็ด่าผู้ชายคนนั้นอยู่เลยนะคะ
สามีบอกว่าเสียดายเสียดายเวลาคบกันมาเนี่ยนะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา
สามสิบกว่าปีมีลูกสองคนลูกคนโตอายุยี่สิบเก้าแล้วนะคะ
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วสามีบอกว่าไม่เชื่อนะ
ว่าอดีตภรรยาจะโดนมนต์ดำจนไปปันใจให้คนอื่นเนี่ย
อันนี้สามียังบอกยังไม่เชื่ออยู่เลย แต่ที่เขาตัดสินใจยอมหย่า ครับ
เพราะว่าไอ้ภาพเหตุการณ์นั้นเรื่องการนอกใจ
มันทำให้เขารู้สึกโอ้โหมันรู้สึกไม่ดีเจ็บปวดมาก
แล้วถ้าไปฝืนอยู่กันต่อมันอาจจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น
เขาบอกว่าทั้งที่จริงชีวิตลำบากมาด้วยกันเยอะเลยนะฮะ
ช่วยเหลือกันมาตลอดจนลูกโตขนาดนี้แล้วนะครับ
บอกว่าแผลกายนั้นพอรักษาได้แต่แผลใจคงใช้เวลากว่าจะรักษาได้

สื่อให้ความสนใจเขาบอกว่าที่เขาออกมาเปิดเผยคือไม่ต้องการอะไร
เงินทองไม่ได้เรียกร้องจากภรรยาอีกนะ
แต่จริงแล้วอยากให้ครอบครัวมันมีความสุขเหมือนเดิม
แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องรักษาแผลใจกันก่อน
แต่ถ้าไม่ระบายเรื่องนี้ออกมากลัวจะทนไม่ไหวและจะฆ่าคนได้

เขาแค้นไงแต่ถ้าไม่ระบายนะเขาไม่รู้จะกลายเป็นคนเก็บกฎหรือเปล่า
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมไม่อยากให้เมียผมถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
ซึ่งทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปที่นางสาวสมศรีเนี่ยนะคะ
โทรไปแล้วคนก็ไม่ไม่ไม่มีใครรับสายไปถึงหน้าบ้านค่ะยืนรออยู่เนี่ย
กดกริ่งเรียกเท่าไหร่ตะโกนเรียกเท่าไหร่ปิดบ้านเงียบเลยค่ะ
แต่พอกดไปกดมามีคนในบ้านออกมาทีมข่าวถามคุณสมศรีอยู่ไหม
อยากจะรู้ความจริงอยากจะฟังอีกฝั่งบ้างญาติบอกว่าบ่อ
บอกไปว่าไม่ไม่อยู่ นะบอกคำเดียวนะฮะเราก็เลยยังไม่ได้พูดคุยกับคุณสมศรี
เขาจะว่ายังไงบ้างเพราะเราฟังแต่ ทางฝั่งคุณพิทักษ์อย่างเดียวเลยนะ นะคะ
ก็เป็นเรื่องที่โชคดีจากตัวเลขแต่ก็กลายเป็นทุกขลาภกันไปค่ะ ครับ